มีผู้ชายคนหนึ่งซิ่งรถจักรยานยนต์กลางดึก
พอถึงทางโค้งถนนพะหนโยธิน
หลุดโค้งแหกโค้งแหละครับ
ชนแท่งเบรีเออร์ชนแท่งเบรีเออร์เท่านั้นไม่พอ
ตกลงมาด้านล่างจนเสียชีวิตคาที่
เจ้าหน้าที่ก็ไปจุดที่ผู้ชายคนนี้
ตกลงมาเป็นจุดพบศพเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนต่างระดับบางขัน
บริเวณทางโค้งลงถนนผลโยธินที่ตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา

ที่เกิดเหตุก็พบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย
ชื่อว่านายสุรชัยสิงหานุวงศ์อายุ สามสิบหก ปีสัญชาติลาวนะครับ
ส่วนบริเวณถนนสูงจากพื้นประมาณสิบเมตร
หมายเลขทะเบียนลอลิงททงคควายเก้า
กรุงเทพมนครจอดอยู่หนึ่งคัน

ก็พบสีของรถมันติดอยู่
แสดงว่ารถมาเฉียวชนตรงนี้แล้วนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นถนนก็พบทรายตกอยู่จำนวนมากนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นทรายที่เป็นฝุ่น

จากการสอบถามนายโอภาษแก้วละครอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าผู้ตายเป็นช่างทาสี
ตอนเกิดเหตุกำลังจะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
นะฮะแต่ว่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเส้นทางนี้แหละครับ
และทีนี้ตัวของนายโอภาษย์ก็มารู้ข่าวว่ามีอุบัติเหตุ

พบว่าคนตายเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ

ตำรวจสพคลองหลวงก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันอยู่

นิติเวศโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะได้ติดต่อญาติมารับศพ

มันมีกล้องวงจรปิดในการจับภาพหรือไม่
หรือว่าเป็นจุดทางโค้งอันตราย
ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งหรือไม่
แล้วก็ไอ้ทรายไอ้ฝุ่นที่มันหล่นอยู่ที่ถนนเนี่ย
เป็นเหตุของอุบัติเหตุหรือไม่

ระมัดระวังด้วยเรื่องของการขับรถขับรานะครับ

แล้วเขาก็ออกอุบายบอกกับตำรวจว่าป่วย
มีอาการก็คืออาเจียนเป็นไข้ครับ

พาไปหาหมอหน่อย พอพาไปหาหมอเนี่ยโอ้โหตัดสินใจสะดอกกุญแจ

ตำรวจก็ตามรวบตัวได้แล้วตามจับเขาได้ตอนไหนคะ
ตามจับตอนที่ไปเที่ยวไปเที่ยวหญิงบริการอืม
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย

คือหลบหนีออกจากโรงพยาบาลนะสะดอกกุญแจออกเรียบร้อยแล้ว
ไปนู่นไปนี่หลายที่เลยเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชุดนะฮะ
ผู้ต้องหาคนนี้ชื่อว่านายชนกันดาวสันเทียนะคะ
เขาบอกว่าคุณตำรวจผมเป็นไข้อาเจียน
ตำรวจช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลคอนบุรีหน่อย
ก็ให้ตำรวจสพคอนบุรีที่นครราชศรีมา
นำตัวส่งโรงพยาบาลพอตำรวจพาไปถึง

ใส่กุญแจมือเกี่ยวกับเตียงผู้ป่วยเอาไว้
ทีนี้พยาบาลก็ให้ตำรวจไปรออยู่นอกห้อง
แล้วตอนที่จังหวะที่ทั้งหมอทั้งพยาบาลเผลอ
นายชนะกันเนี่ยนะคะก็สะดอกกุญแจมือแล้วก็หนีไปไปด้านข้างของโรงพยาบาล
ตรงนั้นเป็นตลาดนัดด้วยคุณผู้ชม
ทีนี้เขาก็เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อยืด

ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยภาพวงจรปิดจับได้นะคะ
แล้วตัวผู้ต้องหาคนนี้เขาก็โบกมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ผ่านไปยี่สิบนาทีเนี่ยพยาบาลเพิ่งรู้ไง
แล้วอ้าวคนไข้หายไปไหนล่ะคนไข้ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
รีบวิ่งมาบอกตำรวจเนี่ยนะคะ
โดยผู้ต้องหาคนนี้นี่เขามีคดีติดตัวก็คือคดีช่อโกง
ที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนตำรวจเห็นชัดเจนเลยนะฮะ
ว่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็เปลี่ยนใส่ชุดเสื้อยืดสีเขียว
แล้วก็โพกหัวด้วยผ้าโพกหัวสีดำนะฮะ
กรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านนั่งซ้อนท้ายแบบนี้
หลบหนีมุ่งหน้าไปทางตำบลโคกกระชายที่ถนนสายคอนบุรีเฉลี่ยงนะครับ
ตำรวจก็วิทยุขอกำลังเสริมออกติดตามตัวตามเส้นทางต่างเลย
เพราะตำรวจส่องดูจากกล้องวงจรปิดตามท้องถนน
เห็นชัดเจนเลยไปไหนมาไหนอย่างไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะคือเอาง่ายตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา
จับกลุ่มตัวนายคนนี้ได้ที่สวนภูมิรักที่ข้างลานอนุสวรีเท้าสุรนารีนะคะ
แล้วก็ชุดสืบสวนสพเมืองนครราชศรีมาเขาได้เบาะแสไง
บอกว่าเนี่ยมีผู้ต้องสงสัยคนนี้คล้ายนักโทษที่หนีมาเนี่ยมาเดินเพ่นพ่านอยู่ตรงนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็จัดกำลังไปแล้วก็ไปเจอกับผู้ต้องหา
ตอนนั้นเขากำลังติดต่อผู้หญิงขายบริการพอดีเลยค่ะ
จับได้ตอนสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะเมื่อคืนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตำรวจก็คุมตัวมาที่สพเมืองนครราชศรีมา
ทีนี้นายคนนี้เขาก็รับสารภาพนะว่าตอนหนีเนี่ย
เหมามอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามาในตัวเมืองโคราช
จะพักผ่อนจะเที่ยวไงจะเที่ยวซื้อบริการ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยตำรวจสพเมืองนครเอ่อ
ขออภัยค่ะคุณผู้ชมตัวเมืองนครราชศรีมานะ
แล้วตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาเนี่ย
ประสานไปที่สพคอนบุรีให้มารับตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดี
โดยผู้ต้องหาคนนี้เขาเป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกง
แอบอ้างไปหลอกลวงต้มตุ๋นแล้วโดนตำรวจจับได้
เมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเพราะอะไร
เพราะเขาไปอ้างตัวว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่พม.
แล้วไปหลอกเอาเงินจากผู้ป่วยโรคไตที่ทางเพจนางฟ้าซาลอนช่วยเหลือ
ทีนี้ค่ะหลอกเอาเงินไปแปดหมื่นกว่าบาท
หลอกให้เบิกเงินในบัญชีมาสามรอบคุณผู้ชม
ทีนี้พอตรวจสอบประวัติเขาจะมีพฤติกรรมแบบนี้
คืออ้างตัวเป็นพวกผู้พิพากษาสารเยาวชนอ้างตัวเป็นตำรวจ
เออแล้วก็หลอกเอา เงินเหยื่อเนาะ ใช่ ใช่ ไปหลอก คนนู้น คนนี้นะฮะแล้วก็ที่ สำคัญหลอกผู้ที่อ่อนแอนะ

ใช่ค่ะเหมือนกับจะไปช่วยเหลือไงแต่สุดท้ายก็ต้มตุ๋น
แล้วก่อคดีมาเนี่ยทั้งพื้นที่ที่โคราช
ทั้งในท้องที่อำเภอโนนไทยปักทงชัยคอนบุรี
แล้วก็เคยถูกจำคุกมาแล้วจนมาพ้นโทษแล้วยังมาหลบหนีแบบนี้อีกนะคะ ครับ